การปราบปรามยาเสพติดกันก่อน

และขับรถหนีตำรวจเป็นระยะทาง

คือขับข้ามอำเภอข้ามจังหวัดกันเลยนะฮะ

ไปขับชนรถที่จอดเสียข้างทาง

ที่สุดตำรวจก็จับกลุ่มไว้ได้มีภาพของการไล่ล่าด้วยนะฮะ

ตำรวจทางหลวงขับรถไล่ล่ารถกระบะตั้งแต่สะพานต่างระดับ
อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
โดยรถกระบะขับปาดซ้ายปาดขวาไปตลอดทางครับ
ตำรวจก็ต้องเปิดไซเลนและตำรวจก็ต้องปาดซ้ายปาดขวาไปตลอดเหมือนกัน
หลบรถต่างหลบต้นไม้ต่างนะฮะ

แต่รถกระบะไม่ยอมหยุดนะครับ
ทั้งที่ตำรวจเปิดสัญญาณในการไล่ล่าจับกลุ่มแล้ว
แล้วก็รถกระบะเร่งความเร็วหลบหนี
จนถึงมบันไดม้าตำบลหนองน้ำแดงที่อำเภอปากช่อง
ตำรวจเขาปิดถนนขวางไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ
รถคันดังกล่าวก็ขับลงจากถนน
ฝ่าไปกลางตลาดผลไม้ข้างทาง
รอดจากการสกัดจับบนถนนไปได้อีก
จนไปถึงกมสี่สิบเจ็ดตำบลกลางดง
รถกระบะได้กลับรถหันหน้ากลับไปทางจังหวัดนครราชศรีมา

คนร้ายต้องแล่นช่องซ้ายสุด
แต่ไปเจอรถจอดเสียอยู่ข้างทางนะครับ
เบรกไม่ทันรถกระบะคนร้ายจึงชนท้ายคันที่จอดเสียอยู่
จากนั้นคนขับได้เปิดประตูวิ่งหนีเข้าไปหลบในฟาร์มไก่อีกนะครับ
ซึ่งตำรวจทางหลวงตำรวจปากช่องแล้วก็สพกลางดงเนี่ย
ก็โอ้โหพร้อมเลยฮะ
นำเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปลุมล้อมจับกลุ่มนะครับ

อยู่ในสภาพเหมือนคนเมายาตาเหม่อลอย
วกไปวนมาทั้งที่ขับรถกันมาเป็นร้อยกิโลแล้วนะ
ผู้ถูกจับคือนายเทวาพรมทองครับอายุสามสิบแปดปี
ค้นภายในรถก็พบยาบ้าบรรจุอยู่ในหลอดกาแฟสี่เม็ด
อุปกรณ์การเสพมีดเหน็บเลสทองข้อมือ

เนี่ยสภาพเป็นแบบนี้คออ่อนซ้ายอ่อนขวาพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง

โดยให้การบอกว่าก่อนหน้านี้ทะเลาะกับแฟน

จึงเข้าไปงัดบ้านและขนข้าวของออกมา
แฟนก็แจ้งตำรวจสพโพกลางครับให้มาตรวจสอบ
นายเทวาเห็นตำรวจจึงขับรถหนีมุ่งหน้าไปทางกรุงเทพมหานคร
จนตำรวจรวบตัวได้ที่เขตกลางดง
รวมระยะทางที่ขับหลบหนีมาเนี่ยหนึ่งร้อยกิโลเมตรพอดิบพอดีนะครับ
ตำรวจก็บอกว่ายังให้การไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นัก
ว่ารถจะจอดอยู่ที่ไหนอย่างไกลหรือว่าจะชนใครก็ตาม
เพราะเขาหนีอย่างเดียวไงคุณหนีตำรวจอย่างเดียวนะครับ
ตำรวจก็นำตัวกลับไปที่สพโพกลางเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับ